ก็อาจจะไม่สามารถรักษามาตรการ Social Distancing ได้เต็มที่นะคะก็เพื่อความปลอดภัยก็เลยได้ปรึกษากับทีมผู้จัดงานว่า
งดการแสดงในวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้ไปก่อนนะคะ
โดยหลังจากศิลปินแล้วก็ผู้จัดงานได้ปรึกษาหารือกันแล้วค่ะ

งดกิจกรรมคอนเสิร์ตเจนนี่ลิลลี่ในวันนี้นั่นเองนะคะ
แต่จริงในงานนี้เท่าที่ดูรายชื่อศิลปินเนี่ยมีอีกหลายคนเลยนะคะ
เพราะว่าในใบปิดโฆษณาเนี่ยเขาบอกว่ามีเจนนี่ลิลลี่เต็มวงทั้งค่ายได้หมดถ้าสดชื่นเลย
รวมไปถึงศิลปินท่านอื่นด้วย
แล้วก็มีศิลปินโชว์ตลกต่างผลัดวันกันด้วยเนี่ยตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีงานอะไรแบบนี้ดูแลตัวเองกันให้ดีแล้วกัน
งานบันเทิงต่างจะได้จัดการได้อีกต่อเนื่องนั่นเองนะคะ
ต้องจากความบันเทิงเดี๋ยวจะกลายเป็นความไม่บันเทิงต้องดูแลตัวเองกันก่อนนะคะ